ดูข่าวนี้แล้วก็ไม่สบายใจเลย
เด็กอนุบันสองอายุสักประมาณสี่ห้าขวบ
กล้ามเนื้อมือเขายังไม่แข็งหรอก
แล้วปรากฏว่าน้องอนุบาลสองคนนี้

ถอดกระโปรงแล้วเหลือแต่กางเกงในนั่งเขียน
เอาเหรอทำโทษเด็กแบบนี้เด็กก็อายสิฮะ
ใช่แม่บอกว่าแม่ไม่สบายใจเลย
ลูกสาวแม่อนุบาลสองน้องเนม

แล้วเราก็ไปคุยกับคุณแม่โดมค่ะ
คุณแม่กฎชมนกัชมนณพัทธลุงนะคะ

ลูกสาวนะน้องเนมนะกลับมาถึงบ้านแล้วก็ร้องไห้

คุณครูคุณครูอนุบาลสองเป็นโรงเรียนเทศบาลแห่งหนึ่งนะคะ

คุณครูให้ถอดกระโปรงวางไว้ที่พื้น

เพื่อนเขาเห็นหนูหนูโป๊หมดเลย
ทีนี้ค่ะถามว่าทำไมล่ะลูก
เนมทำไมคุณครูถึงทำโทษหนูแบบนี้ล่ะคะ
น้องเนมบอกว่าหนูเขียนคำว่าสองภาษาอังกฤษไม่สวย

แล้วครูนะสั่งให้เด็กอะ

แล้วครูบอกด้วยนะว่าถ้าเกิดเขียนเสร็จแล้วถึงจะใส่กระโปรงได้
ถ้าหนูยังเขียนไม่สวยเอาเขียนไปให้สวย

ต้องถูกทำโทษให้อับอายแบบนี้ด้วยเหรอ?
น้องได้มาเล่าว่าน้องโดนคุณครูที่โรงเรียน
ถอดกางโปรงออกไปตั้งที่พื้น
คุณแม่ก็ได้ถามน้องว่าน้องได้ทำผิดอะไรหรือเปล่า
หรือว่าทำยังไงให้คุณครูโกรธไหม
น้องก็บอกว่าน้องเขียนตัวทีภาษาอังกฤษไม่สวยค่ะ
คุณครูก็เลยทำโทษโดยการถอดกางโปรง
ลงวางบนที่พื้นแล้วก็น้องร้องไห้
หลังจากนั้นน้องก็ได้เดินกลับไปใส่แต่กางเกงในค่ะ

แล้วก็ไปเขียนการบ้านให้คุณครูจนเสร็จ
แล้วคุณครูก็อนุญาตให้กลับมาเอากางโปรงไปใส่ค่ะ
แล้วคุณแม่นะก็บอกว่าลูกตอนนี้บอกว่าไม่อยากไปโรงเรียนแล้ว
เสียใจที่ครูลงโทษหนู
คือถ้าฟังเสียงเด็กตอนให้สัมภาษณ์นะ
แต่ว่าเป็นเด็กไงเราก็เลยไม่ตัดเสียงสัมภาษณ์ให้คุณผู้ชมได้ฟังกัน

เหมือนผู้ใหญ่เขาพูดจารู้เรื่องนะ
แล้วบอกว่าโอ้โหครูลงโทษหนูแบบนี้
แค่หนูเขียนคำว่าทูไม่สวยแค่นั้นเอง ใช่
แล้วเนี่ยแม่นอกจากคุยกับลูกแล้วนะ

ไปถาม เด็กที่อยู่ในห้องด้วย

ว่าน้องเนมโดนทำโทษแบบนี้แล้วน้องร้องไห้ดูมีอาการกลัว
แม่เลยงงไงว่าเนี่ยเด็กอนุบาลสองทำไมครูถึงทำโทษแบบนี้
แล้วสภาพจิตใจเด็กล่ะจะรู้สึกยังไง
กับการเขียนตัวทีไม่สวย
ใช่ค่ะคือแม่บอกแบบนี้คุณ
คือตอนแรกจะเชื่อลูกเต็มร้อยเลยหรือเปล่า
ลูกโดนครูลงโทษแบบนี้เลยเหรอ
ก็เลยคุยกับผู้ปกครองท่านอื่น

ค่ะนี่เอาจริงนะแม่ไม่สบายใจถึงขั้นโทรไปถามครูเลยนะ
ครูปฏิเสธแล้วครูบอกว่าไงรู้ไหม

ครูบอกว่าครูไม่ได้ลงโทษแบบนั้นค่ะคุณแม่

เสียงที่คุณแม่บันทึกเสียงตอนคุยกับครู
ครูปฏิเสธครูบอกว่าไม่ได้ลงโทษแบบนั้นเลย

น้องเนมไปเล่าให้คุณแม่ฟังน้องเนมเข้าใจ
น้องเอ็มเล่าแบบไหนคะ

น้องเนมบอกว่าคุณครูครูเป็นผู้หญิงนะต้องบอกก่อน
ครูเป็นผู้หญิงบอกกับน้องเนมว่า

ไม่งั้นครูจะไม่ให้หนูนอนกลางวันเลย

กลัวจนแบบไม่กล้าที่จะไปโรงเรียนแล้วอะ

คุณครูคนเดิมได้พูดภาษาใต้กับน้องว่า
อ่า เราไปฟ้องแม่เลยไหม
ถ้าเราไปฟ้องแม่เลยวันเที่ยงนี่ไม่ต้องนอนกลางวันแล้ว
ค่ะคุณแม่ก็เลยเกิดความไม่สบายใจ
แล้วก็น้องร้องไห้บอกว่าไม่อยากไปโรงเรียนแล้ว
เพราะว่ากลัวคุณครูไม่อยากไปเรียนแล้ว
โหยทีนี้เห็นไหม
คือครูบอกไม่เหมือนกับน้องเนม
และบอกไม่เหมือนกับเด็กที่อยู่ในห้องด้วย
ใช่ฮะ ดังนั้นพอมันเป็นแบบนี้ค่ะ
ถ้าเกิดผู้ปกครองเด็กตัวเด็กพูดตรงกัน
แต่ครูพูดไม่เหมือนครูกลับลำแล้วนะ

สุดท้ายคุณแม่ต้องโทรไปคุยกับครูเป็นรอบที่สองนะ
ถามคุณครูเลยคุณครูหนูได้ข้อมูลมาแบบนี้
ว่าคุณครูลงโทษน้องเนมจริง
ด้วยการถอดกระโปรงกองไว้ที่พื้นเนี่ยนะฮะ
สุดท้ายครูบอกว่ายอมรับว่าถอดกระโปรงจริง
แต่ครูบอกไงว่าถอดแค่หัวเข่าเฉย

ใช่แล้วก็มีข้อมูลออกมาจากผู้ปกครองคนอื่นด้วยนะ
บอกว่าคุณครูคนนี้ชอบดูกางเกงในของเด็ก

ชอบตรวจว่าใส่กางเกงในสีอะไรมา
สีเขียวสีฟ้าสีแดงสีเหลืองสีอะไรมา
แค่นั้นเอง ไม่รู้เหมือนกัน ทำไมอะ ทำไมอะ
หรือว่าหรือว่าในมุมที่แบบอะเด็กอนุบาลสอง
บางคนยังจะต้องใส่ผ้าอ้อมสำเร็จรูปอยู่
จะดูหรือเปล่าว่าแบบเด็กฉี่หรือเปล่าเลอะหรือเปล่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ไม่รู้ไง คำถามที่คุณอริยาถามว่าทำไมเนี่ย
จริงต้องถามแล้วก็ให้ได้รับคำตอบจากปากครู
นี่ไงแต่ที่ผ่านมาเนี่ยนักข่าวพยายามติดต่อครูเหมือนกัน
เดี๋ยวจะต้องไปแจ้งความจะเอาผิดกับคุณครูแบบคนนี้
และจะให้ครูบอกด้วยว่าความจริงคืออะไร
ให้รับผิดชอบหน่อยรวมถึงจะให้โรงเรียนเนี่ยนะคะ
สอบสวนทางวินัยแล้วก็จะดูจะถามครูหน่อย

แล้วก็คุณครูคนนั้นนะคะก็ได้บอกว่าเออถอดกางโปรงของลูกเราจริง
แต่ไม่ได้ถอดหมดถอดลงมาเทียมเลยเข้าอะค่ะ
แล้วก็ให้ยืนอยู่อย่างนั้นนะคะ
แต่มันก็ยังเป็นการยอมรับที่ยังไม่ยังไม่
บริสุทธิ์ใจค่ะเพราะว่ามันไม่ใช่เป็นเหตุการณ์

เพราะว่าน้องเนี่ยกลับมาบอกว่าถอดออกหมดเลย
แล้วก็วางไว้กับพื้นในห้องค่ะ
ก็เลยอยากให้คุณครูเนี่ยออกมาพูด

เล่าความจริงให้กับคุณแม่ฟังค่ะใจค่ะ
น้องเป็นผู้หญิงแล้วก็น้องรู้สึกกลัวมาก นี่ไงคือเด็กในวัยนี้เราก็ต้องค่อยปลูกฝังเขานะ
ว่าหนูต้องรู้จักห่วงตัวเอง
แล้วก็ไม่ใช่ว่าจะไปถอดกระโปรงให้กับใครดู
แต่ถ้าเกิดว่าครูมาทำแบบนี้เด็กก็สับสนนะคะ
แล้วจริงเชื่อแหละคุณผู้ชมที่ดูข่าวเที่ยงอยู่ตอนนี้
อยากฟังจากมุมของครูอยากรู้ว่าครูทำทำไม
ล่าสุดผอทราบเรื่องแล้วนะคะ

แล้วก็เรียกทางฝั่งคุณครูมาทำความเข้าใจกันต่อไป
แล้วเดี๋ยวต้องดูด้วยไงว่าเหตุผลของครูคืออะไร
เพราะว่ากรณีนี้พ่อแม่น้องเนมเขาก็ไม่ยอมเหมือนกันนะ
ทำโทษลูกสาวเขาแบบนี้ค่ะ
แล้วก็ที่โรงเรียนของเด็กนะไม่ได้มีเฉพาะเด็กผู้หญิง
ใช่ ใช่ค่ะ มีเด็กผู้ชายด้วย เออนะครับน้องเนมเขาก็อายสินะ